ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะเป็นวันหยุดราชการ ใครจะหยุดก็หยุดไปแต่การเมืองไม่หยุดค่ะ
มีความเคลื่อนไหวสำคัญขึ้นนะคะเพราะว่าหลังจากที่เขาพูดกันมายาวนานแล้วไงว่า
ประชาธิปัตย์เนี่ยสงสัยก็คงจะร่วมมือกับพลังประชารัฐแหละ เห็นว่ามีการล็อบบี้แกนนำพรรคกันอืม ครับ
เรื่องนี้หัวหน้าพักนายอภิษฎเวชชาชีวะออกมายืนยันชัดเจนเลยนะคะว่า
แนวทางไม่สอดคล้องกันไม่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐแน่นอน
นี่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันเลยค่ะว่า
พรรคจะไม่เข้าร่วมประชุมกับแม่น้ำห้าสายในวันที่ เจ็ด ธันวาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้
เพราะเห็นว่าหนังสือเชิญของคอสชระบุเป็นเพียงการรับฟังการชี้แจงแนวทางจัดการเลือกตั้ง
ทำให้ไม่แน่ใจว่าจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือไม่นะคะ
แล้วก็ย้ำจุดยืนของประชาธิปัตย์ด้วยว่า
จะไม่ร่วมงานกับพลังประชารัฐเพื่อสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยค่ะ
ที่ต้องออกมายืนยันแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่า
มีความพยายามล็อบบี้แก่นำพรรคประชาธิปัตย์ให้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
ซึ่งนายอภิษฎก็บอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันนะว่า
ใครจะสนับสนุนคั่วอำนาจไหนต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
และที่สำคัญที่สุดนโยบายหลายเรื่องของรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ได้สอดคล้องกับประชาธิปัตย์เลยค่ะ
ก็ไม่ไม่อยากจะขัดแย้งอะไรกับใครนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีความประสงค์จะขัดแย้งกับท่านนายกหรือหัวหน้าคสชเลย อืม
แต่ต้องถามท่านจริงๆว่าการที่ท่านพูดว่า
ให้ทุกคนทำตามกติกาเนี่ย มันมีกรณีของท่านเท่านั้นแหละ
ที่ไม่ต้องทำตามกติกา แล้วก็สามารถเขียนกติกาว่า อืม
ไอ้ที่ไม่ทำตามกติกาให้ถือว่าทำตามกติกา
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์แรงเหมือนกันนะคะ
ตั้งแต่ที่มีคนถามว่าเอ๊ะคิดว่านายกควรจะลาออกจากตำแหน่งหรือเปล่า
ถ้าจะมาถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐ
ก็บอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่จิตสำนึกนะคะก็ต้องอยู่ที่จิตสำนึก
เพราะว่าก็ยังเห็นมีรัฐมนตรีหลายคนที่ควบสองตำแหน่งอยู่ในพักการเมือง
รวมถึงบอกด้วยว่าที่ผ่านมาคงปฏิเสธไม่ได้จริงล่ะค่ะ
ว่ารัฐบาลกับพักพลังประชารัฐเนี่ยไม่ใช่เนื้อเดียวกัน
ลองดูซิว่าขนาดชื่อโครงการของรัฐบาลกับชื่อพักเนี่ยยังเป็นชื่อเดียวกันเลย

โครงการของรัฐที่ทุ่มงบประมาณให้ประชาชนทุกอย่างเนี่ยสอดคล้องกับรัฐบาลหมดเลย
สอดคล้องกับพักการเมืองหมดเลยด้วยเหมือนกัน

รวมถึงการที่พรรคพลังประชารัฐเตรียมเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็เหมือนกัน ครับ

ฉันคิดว่าเป็นจิตสำนึกของแต่ละคน
แล้วก็เป็นนายกด้วยเป็น แคนดิเดตนายกด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ทุ่มเทงบประมาณในช่วงนี้เยอะมากนะคะ
ในโครงการที่ชื่อเดียวกับพักการเมืองที่ท่านจะเป็นแคนดิเดตนายก
ทั้งหมดนี้เป็นเป็นเรื่องที่ปัจเจกนะคะต้องพิจารณาเอา
ทีนี้ก็มาฟังคำชี้แจงจากนายสุรพรดันัยตั้งตระกูลกันหน่อย
เป็นกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
ก็เห็นว่าการที่แก่นำพักพลังประชารัฐยอมรับในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ใช่เรื่องผิดปกติทางการเมืองและไม่ใช่เรื่องของการสืบทอดอำนาจ
เพราะคนที่ตัดสินใจจะตัดสินใจให้พักไหนชนะเลือกตั้งเนี่ย
ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้หรือพลเอกประยุทธ์นะ
แต่ว่าฉันธามติเนี่ยแน่นอนอยู่ที่คนไทยทุกคนจะมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง
คือคุณผู้ชมเลือกเอาว่าคุณผู้ชมจะให้พักไหนแล้วใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนการประชุมกับแม่น้ำห้าสายวันที่เจ็ดธันวาคมนี้คือพรุ่งนี้เนี่ย
ทางหัวหน้าพักแล้วก็เลขาธิการพักจะไปร่วมประชุมด้วยตัวเองนะฮะ
เช่นเดียวกันกับนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยยืนยัน

หลังจากเดินคาราวะแผ่นดินทั้งประเทศแล้วเนี่ยพบว่าพี่น้องประชาชนระดับล่างเนี่ย
ยังคงมีปัญหาเรื่องของปากท้องที่รอการแก้ไขอย่างเร่งด่วนอยู่นะครับ
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าพักการเมืองหลัก
ที่จะไปร่วมรับฟังแนวทางจากคอสช.
ก็ยังมีพักภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา
แล้วก็พักชาติพัฒนารวมถึงพักพลังท้องถิ่นไทยด้วยนะคะ
ที่เขาบอกว่าเขาอยากเห็นประเทศเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
ก็เลยยินดีที่จะเดินทางไปร่วมประชุมในครั้งนี้
ส่วนพักที่ประกาศตัวชัดเจนว่าจะไม่ไปร่วมรับฟังในวันพรุ่งนี้
ก็มีประชาธิปัตย์เพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่
พรรคเสรีรวมไทย ไทยรักษาชาติ พรรคประชามติ แล้วก็พรรคสามัญชนด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชองค์การ
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้นายเลิศวิโรธโกวัฒนะ
และนายธิติเชษนุชนาธเป็นกรรมการการเลือกตั้งที่เหลืออีกสองคนแล้วนะคะ
ทำให้ตอนนี้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งครบทั้งเจ็ดคนเรียบร้อยแล้วค่ะ